มาดูเรื่องดีของผู้ชายคนนี้กันหน่อยนะคะ
เขามีที่ดินอยู่ประกาศขายมาสามปี
ขายไม่ออกเลยกลุ้มใจเหลือเกิน

ไปบนพระเงินพระทองสองอาทิตย์ขายได้สิบล้าน โอ้โห
จากสามปีขายไม่ได้เลยบนปุ๊บสองอาทิตย์ขายได้เลยนะคะ

อยากจะไปบนบ้างจังฮะแต่ไม่มีที่นะ

ผมไม่มีที่จะขายแล้วไปบนแล้วท่านจะให้ไหม

นี่ค่ะเขาก็มีการเอาหัวหมูเอาไข่ไก่มาแก้บนกันนะคะ
เจ้าของที่ดินก็คือนายสมพงศ์วงพันธ์อายุหกสิบปี
นำหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวไก่ต้มห้าสิบตัวไข่ไก่สดสองหมื่นฟอง
กล้วยน้ำว้าเก้าสิบเก้าหวีเอามาเรียงรายด้านหน้าองค์พระเงินแม่ทอง
ในวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม

มีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาส

ลุงสมพงศ์บอกว่าลุงเนี่ยมีที่ดินมรดกอยู่ที่อำเภอบางปลาม้า
สุพรรณบุรี สิบห้า ไร่สองงาน ประกาศขายมา สาม ปีก็แล้ว สี่ ปีก็แล้ว
บนไว้ที่วัดหลายต่อหลายแห่งบอกขอให้ขายที่ได้สักทีเถอะ
คนมาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ
มาดูสี่สิบกว่ารายไม่มีใครตกลงสักรายเดียว
เขาก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไมมาดูกันตั้งเยอะทำไมไม่ซื้อสักที
นั่นน่ะสิเลยตัดสินใจเอ้ามาวัดสว่างอารมณ์เมื่อเดือนที่แล้ว
อาจารย์แป๊ะแกก็แนะนำบอกเอาโฉนดไปวางและอธิษฐานสิโยมครับ
สัปดาห์เดียวค่ะคนติดต่อขอซื้อเลยอะ
แล้วตกลงราคาได้เนี่ยเป็นสิบล้านวางมัดจำไว้แล้วหนึ่งล้าน
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะเอาที่เหลือทั้งหมดมาจ่ายให้
เขาก็โอ้โหรู้สึกเริ่มใสมากอะเนาะก็เลยเอาของมาแก้บนไว้ก่อน
เดี๋ยวได้เงินครบเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอีกรอบนึงค่ะ
ซึ่งของแก้บนทั้งหมดนะอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสบอกว่า
จะขนไปช่วยผู้ประสบอุทธกภัยในภาคอีสาน
เพื่อเสริมบุญให้กับผู้แก้บนด้วย ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องที่ประสบภัยนะครับ
ในพื้นที่อุบลราชธานี